สนี้มีแต่รอยยิ้มคุณจำเรื่องป้าวันนาได้ไหม
แล้วที่บอกว่าตอนนี้เป็นข่าวดีเนื่องจากป้าวันนาหายแล้วนะคะ

ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเป็นตอนที่เจ้าหน้าที่ก็เป็นสิบรายเหมือนกันนะ
กำลังจะนำตัวป้าวันนาเนี่ยพากลับไปส่งบ้าน
ถ้าจำกันได้เคสของป้าวันนานะตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องยกลงจากชั้นสองนะ
ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกันใช่นะครับต้องใช้เจ้าหน้าที่เกือบสิบคนในการยกป้าวันนาเนี่ย
เพื่อที่จะขึ้นรถนะฮะแล้วไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนตั้งแต่ตอนนั้นที่เราอ่านข่าวเนี่ยน่าจะเป็นสักวันที่ประมาณ สิบแปด สิงหา
มาเมื่อคืนนี้ค่ะสองทุ่มเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามนนทบุรี
แล้วก็ทีมงานอาสาดุสิตเป็นสิบคนเหมือนกันนะคะ
ช่วยกันพาป้าวันนาศรีแจ่มวัยหกสิบเจ็ดปี
คุณป้าเนี่ยน้ำหนักตัว สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม พาคุณป้าวันนากลับบ้าน
เพราะว่ารักษาตัวในศูนย์พักคอยของแขวงทางหลวงกรุงเทพที่ดอนเมืองเนี่ย
หายป่วยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเปรตระก้าที่มีความแข็งแรงมาใช้ในการเคลื่อนย้าย
พอมาถึงบ้านพักปั๊บเนี่ยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่าบ้านของคุณป้าวันนาถ้าเกิดคุณผู้ชมจำภาพได้แต่เดี๋ยวจะได้เห็นนะคะ
คือภาพบ้านป้าวนาเนี่ยเป็นบ้านไม้ก่อสร้างมานานแล้วด้วย
จุดที่ต้องพาคุณป้าวันนาขึ้นไปน่ะคืออยู่ชั้นบนอยู่ชั้นสอง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันแบบนี้ค่ะในการพาป้าวันนาเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบน
ก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะคะ
ตัวแทนจากมูลนิธิสยามนนทบุรีบอกว่าการนำป้าวันนากลับบ้านครั้งนี้เนี่ย
ทีมงานก็ต้องวางแผนแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างเอาไว้ให้พร้อม
เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ช่วยเหลือ
แล้วก็พาคุณป้าวันนาเนี่ยกลับบ้านซึ่งเดี๋ยวตอนที่คุณป้าวันนากลับถึงบ้านแล้วเนี่ย
เป็นยังไงบ้างไปพูดคุยกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามนะ
เพราะว่าตอนนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่อยู่
แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูสภาพความเป็นอยู่การใช้ชีวิตของคุณป้าวันนาที่บ้านด้วย
อันนี้เป็นกรณีที่เคยเป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่ชุมพรหน่อยค่ะ
ที่ชุมพรเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์แปดคนเนี่ย
กำลังช่วยกันหามลงศพค่ะโรงศพนี้มีร่างของชายวัยสามสิบสามปี
ที่เป็นพ่อค้าขายเนื้อหมูเร่ที่ขายตามตลาดนัดในพื้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
แล้วน้ำหนักตัวเยอะค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัมเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกัน แบกหามโลงเนี่ยนะคะ
ลงจากรถบรรทุกหกล้อเพื่อนำขึ้นไปที่เมนตรงนี้อยู่ที่วัดสุวรรณทีหรือว่าวัดคูขุด
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ผู้ตายเนี่ย เสียชีวิตขณะนอนหลับพักผ่อนอยู่ที่บ้านพัก
แล้วญาติก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมหลับไปนานผิดสังเกตเข้าไปปลุกดูไม่หายใจแล้วค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พอพอญาติเห็นแบบนี้ก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดกับผู้ตายทุกเคสก่อนนะคะ
แล้วปรากฏว่าผลออกมาผู้ตายเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ครับ
พูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดแล้วรายงานตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเลยนะครับ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสอง รายนะครับ
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า รายนะครับ
ผู้ต้องขังในเรือนจำที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด รายนะครับ
ทำให้ตัวเลขในบ้านเรามีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รายนะครับ
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตรายวันวันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง ราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่หายป่วยกลับบ้านได้แล้วนะในช่องสีเขียว หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รายนะครับ
ทีนี้มาดูผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาตัวอยู่กันบ้างนะคะคุณผู้ชมยอดก็ค่อยลดลงค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ราย
ผู้ป่วยอาการหนักก็ลดลงนะคะก่อนหน้าเรารายงาน ห้าพัน กว่า ห้าพัน กว่า
ตอนนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสิบเจ็ด ราย แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่ใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งพันสี่สิบ รายนะคะ
ส่วนจังหวัดค่ะ จังหวัดที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงสุด ห้า จังหวัด
มาไล่ดูหน่อยนะคะกรุงเทพมหานครมีผู้ติดเชื้อ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ราย
อันนี้ก็ลงมาจาก สี่พัน กว่า สมุทรปราการอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ราย
ชลบุรี แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย สมุทรสาคร แปดร้อยหกสิบสี่ ราย
และที่ระยอง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รายนะคะ ครับ